ไอโหลดแล้ว คุณล่ะ โหลดหรือยัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ

ไออภิษฎาเครือคงคาค่ะ

ที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้

เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

พบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ

ตามแบบฉบับแม่บ้านประจันบาลของเรา

คือแม่โทรมาแจ้งแล้วนะคะว่า
ขอเวลาค่ะไปทุบหน้าที่เกาหลีนิดนึง

ไปเติมไขข้อที่เสื่อมไปด้วยไปฉีด
แม่ขอไปทำธุระก่อนอาทิตย์เดียว เดี๋ยวนานจะมาอาทิตย์หน้าไม่รู้ ไม่รู้นะเนี่ย
ว่าไปทำหน้ามาจริงเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมาแบบว่ามีหน้าใหม่มาหรือเปล่า
เป็นดาราหน้าใหม่หรือเปล่า ไม่แต่ได้ข่าวว่าไปตรวจความดันไม่ใช่หรอแล้วก็เบาหวานก็ขึ้นตา ด้วยนะ เออแล้วก็คอลลาเจนก็หายไปเลยฮะ หรอ โ ถ เอาอย่างนี้ให้ นางพักอาทิตย์หนึ่งก่อนละกันวันนี้เนี่ยให้เราสองคนทำหน้าที่แทนนะคะ
แต่ขอบอกเลยว่าวันนี้ค่ะเรามีนักพยากรสุดแซ่บที่มากี่ทีนะ
ก็สนุกเมาส์กันนี่แบบไม่มีเวลาหายใจเลย พี่ปูโลกเบี้ยว วันนี้ใคร
กรี๊ด คิดถึงนางใช่เพราะนางมาเนี่ยนะ
มันจะเลิศมากมากเลยนะคะพร้อมกับประเด็นโหราแซ่บค่ะ
นั่นก็คือหนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนมีเกณฑ์เสียทรัพย์เพราะคนรักเป็นเหตุ
โหเฮ้ยคนรัก ไม่เปย์เราเราต้องเปย์เขาเหรอ?
เราเปย์เขาเลยเพราะคนรักเป็นเหตุ เอาอย่างนี้
ในเมื่อแบบว่ามีประเด็นแบบนี้ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามาสายแบบว่า
เติมความชมพูให้ดีกว่า ยังไง อ้าวเราก็จัดเคล็ดลับค่ะ
ว่าควรแบบว่าห้องนอนเนี่ยควรจะเป็นสีอะไรที่ทำให้ความรักหวานชื่น
นี่จากอาจารย์ดนฤดีนะคะหนึ่งในห้าพยักษ์นักพยากรจาก
ไม่อยากจะเมาเลยว่ารายการเราเนี่ยนะมันมีเรตติ้งที่ดีมากเลย
แล้วก็มีสาระสอดแทรกความรู้แล้วก็มีเคล็ดลับเยอะแยะมากมาย
ที่สำคัญต้องดูทุกวันด้วยจันทร์ถึงศุกร์เลยเพราะแต่ละวันของเราเนี่ยเด็ดทั้งนั้น
ใช่แล้วค่ะถ้างั้นมาอัปเดตดวงกันเลยในช่วงนี้ค่ะ

สวัสดีค่ะพี่ปูและ สวัสดีค่ะมา อัปเดตดวงตื่นเต้นมากๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่แล้วค่ะมาเจอพี่ปูก็ต้องอัปเดตแน่นอนสำหรับดวงนะคะ
คุณผู้ชมก็ตั้งหน้าตั้งตารออยู่แล้วนะคะ
เดี๋ยววันนี้มาว่ากันที่เดือนพฤษภา

พฤษภาถึง ห้า มิถุนาสอง
ก่อนอื่นนะคะนอกจากจะจำของตัวเองแล้วขอจำคนใกล้ตัวด้วย
แต่ว่าอย่าไปจำคนใกล้ตัวให้มากนักเอาตัวเองให้รอดก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่เราพูดมาเนี่ยมันคือแค่สถิติในแต่ละคนที่เกิดในแต่ละเดือนเท่านั้น

ถ้างั้นอัปเดตเลยดีกว่าเดือนแรกค่ะเดือนมิถุนายน
เดือนมิถุนายนเนี่ยนะคะ ระวังจะมีความรักในที่ทำงาน
อันนี้ก็เรื่องดีเหอะ

เพราะว่าสมมุติเกิดมีอาการเลิกกันเนี่ย

กระทบกระทั่งเรื่องงานแน่นอน
แล้วคุณจะมาหารักในที่ทำงานหรือว่าคุณจะมา

แต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปมีอะไรกับใครในที่ทำงาน
มันอาจจะหมายถึงว่าเราได้ทำงานกับคนที่เรารู้สึกดี
เรารู้สึกว่าทำงานแล้วมีความสุข

เรื่องเงินก็มีความสุขคือมีใช้

คือหมายถึงว่ามีกินมีใช้ไม่ได้เดือดร้อน

อ่าได้เลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างนี้ไหมคะ

เพราะว่าอะไรป่ะพอเราทำงานดีเนี่ย

ผลงาน เพราะเรามีความสุขในการทำงาน

สำหรับคนที่เกิดเดือนกรกฎาคม
เดือนกรกฎาคมนี่หนักหน่อยค่ะ

ว่าถ้าเป็นงานที่แบบบางทีเราได้รับภาระมา

อึดอัดกดดันกับเรื่องที่เราได้ได้รับมา
หรือว่าอึดอัดกดดันกับผู้ใหญ่ที่เราเถียงไม่ได้
หรือว่านำเสนออะไรไปก็ไม่ได้

ค่อนข้างจะแบกรับภาระค่อนข้างหนัก

ไปใช้กับอย่างอื่นอะไรที่ไม่มีประโยชน์

ก็คือบางทีผู้ใหญ่เข้ามาวุ่นวาย
ผู้ใหญ่ของ ของทั้งฝ่ายเราและฝ่ายเขา

เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็อาบน้ำร้อนมาก่อน

แต่ว่าไม่ต้องทำตามทั้งหมดก็ได้
เพราะว่าชีวิตวิถีชีวิตคุณ

อะไรอย่างนี้แต่เราก็ฟังไว้หน่อยก็ดี

ในเดือนในในในสัปดาห์นี้นะคะ
จะเป็นตัวของตัวเองมาก

ถ้าน้อยเกินไป ก็ไม่ดีอีก
มันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นมันก็ต้อง

หรือว่าถ้าไม่เป็นตัวของตัวเองก็ต้องกล้าแสดงออก

คิดดีเนี่ยมันก็จะได้ดีเพราะมันสะสมอยู่ในสมองเรา

เจ็บตอนสิ้นเดือนนะสิ

บางทีเนี่ยคนข้างเขาอาจจะไม่

เอาเอาไว้ใช้เอาไว้ใช้บ้าง
อย่าเป็นตัวของตัวเองเกินไป งั้นก็ต้องลดลง ไอ้แบบว่า
เป็นบางเวลาช่วงๆเฉพาะช่วง ช่วงช่วง

ทำได้แต่อยู่ข้างนอก

ต่อไปค่ะเดือนกันยายน
เดือนกันยายนเนี่ยมันเหมือนกับดีไม่ดี

บางทีได้เงินแต่ผิดศิลธรรมหรืออะไรอย่างนี้

บางทีเนี่ยเราอาจจะทำแล้วรู้สึกว่า

แต่ตอนจบดี เออต้นร้ายปลายดีอะไรประมาณนี้ ใช่ ก็ลาภลอยไงจ๊ะ อันนี้เกี่ยวกับงาน แล้วเงิน อ๋อเออแต่ว่าเดือนกันยายนนี้น่าจะแบบว่าได้เงินเยอะนะ เนาะ เนาะเดี๋ยวนะเอ๊ะมิถุนาพี่เหมือนพี่จะ

มาแล้วมัน มันเออลาบดอย
พี่ว่ามันก็น่าจะเยอะ โอเคโอเค พี่พี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะเอออะไรอย่างเงี้ย ความรักเนี่ยให้ระวัง ความรักความรัก

ก็บอกแล้วว่ามันดีเหมือนไม่ดีอาจจะไปซุกๆซ่อนๆหรือว่าหลบๆซ่อนๆหรือไปเป็น มือที่สามของใครโดยไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวก็แล้วแต่

อ๋อ เพราะเกิดมันซ้อนกันอยู่แล้วมันก็ไม่เคลียร์

เรื่องความรักนะถ้าอะไรที่มีอะไรซ้อนไม่เปิดเผยถือว่าไม่ดีเนาะ

ตุลาคมนี้ระวังเรื่องของความใจร้อน

ใช่โดยเฉพาะเพื่อนเนี่ยจะนำพาเรื่องไม่ดีมาให้และนำพาเรื่องดีมาให้

กับอาจจะพาเราไปเสียงาน
เรื่องเงินก็เหมือนกันอาจจะหางานมาให้เราได้เงินแต่ก็พาเราไปเสียเงินด้วย
ส่วนเรื่องความรักให้ระวัง

เดือนยังเหลืออีกเจ็ดเดือนค่ะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้นะคะให้แม่หมอของเรานะคะไปกินน้ำพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาอัปเดต